งานนี้ก็งานใหญ่เหมือนกันค่ะเป็นงานไหว้ครูของสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะคะ
คักมากเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมมีนายกหย่องลูกหยีเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่นะคะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะเปลี่ยนจากจำรวยเป็นอะไรรู้ไหม

จงรวยนี่จะได้เห็งปังเหมือนชื่อไปเลยนะคะ
แต่สำรวจดูเนี่ยทำไมไม่เห็นอาเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็ไม่เห็นใครรู้ไหม
ดาวตลกอย่างหม่ำเท่งโหน่งมาร่วมในงานพิธีนี้งานนี้เป็นเพราะอะไรเนี่ยไปฟังกันดูค่ะ
ขอโทษทีเท่งโหน่งโหน่งส่งเงินมาช่วยด้วยหนึ่งหมื่นบาทเท่งก็บอกว่าน่าเสียดายวันนี้เขาติดจริงร้อยจริงล้านจริงๆพี่เป็ดบอกหยองโอ้โห น่าจะบอกพี่ล่วงหน้า พี่เพิ่งโทรเมื่อสามวันเนี้ยเขาบอกติดประชุมอนาคต ของสมาคมตลกนะฮะเราจะทำกิจกรรมตอนเนี้ย
จับมือกันไว้ตลกไทยไม่ทิ้งกันเรากำลังหาโปรเจกต์และหาสปอนเซอร์
เราจะจัดจังหวัดไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
พูดถึงกันไปแล้วอาเป็ดติดภารกิจนะพี่มัมพี่โหน่งอ้าวแล้วพี่เท่งล่ะ
ถ้าไม่ถามถึงพี่เท่งก็คงไม่ได้กับกระแสข่าวความสัมพันธ์กับภรรยาพี่มาลานะคะ
ที่ก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่ว่าพี่มาลาเนี่ยมีการโพสต์ข้อความลงไปประมาณว่าพี่เท่งเนี่ยมีกิ๊ก
ซุกกิ๊กหรือเปล่าบ้านแทบแตกจริงหรือเปล่าเรื่องนี้นายกหยองจะมีคำตอบไหม

ตอนนี้เขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายก็เริ่มอ่อนกันลงแล้วนี่นะใจเย็น
เริ่มใจเย็นขึ้นผมว่าน่าจะดีขึ้น ก็เป็นห่วงน้อง
เป็นห่วงเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้องเป็นห่วงทั้งสองคนสนิททั้งสองคน
จริงแล้วเนี่ยวงการตลกเนี่ยเขารักกันมากคือ
อยู่กันเป็นสมาคมนะคุณผู้ชมแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันสนิทสนมกันทุกคนไม่มีการแบ่งแยกว่าใครอยู่ค่ายนั้นค่ายนี้อะไรอย่างนี้หรอก
รวมไปถึงภรรยาของสมาคมตลกด้วยเหมือนกันนะคะ ภรรยาก็เป็นเพื่อนกับภรรยา
คุณมาลาเองก็เป็นเพื่อนกับคุณมดพี่มดเนี่ยก็เป็นภรรยาของคุณหม่ำแล้วเขาก็มีการปรึกษาหารือแล้วก็มีการขอบคุณให้กำลังใจกันผ่าน